ใครที่จะคิดวางแผนเดินทางในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่มาถึง

คาดการณ์ว่าจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศเกิดขึ้นแน่นอนครับ
ส่งผลตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง
มาดูกันก่อนนะครับว่าตอนนี้ภาพรวมเป็นอย่างไร
นี่คือลักษณะการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆที่เกิดขึ้นในวันนี้
จะพบว่าบริเวณทางตอนบนกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างบางตานะครับ
แดดในตอนกลางวันค่อนข้างร้อนเลยทีเดียว

เพราะว่าตอนนี้เองกลุ่มฝนส่วนใหญ่นั้นถูกดูดเข้าไป
สู่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกาะตัว
แถวบริเวณประเทศมาเลเซียนะครับ

แถวบริเวณทะเลจีนใต้ก็ดูดฝนออกจากเมืองไทยของเรานะครับ

ดังนั้นจึงทำให้วันนี้ต่อเนื่องไปจนถึงอีก สองสาม วันข้างหน้าเนี่ยนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับ
แต่ทีนี้ครับมีหนึ่งเรื่องที่ต้องเน้นย้ำก็คือ
จะเริ่มมีบทบาทต่อเมืองของเรามากยิ่งขึ้นนะครับ
ตอนนี้เองก็ปกคลุมบางนะครับ
ในช่วงวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด

หรือว่ามรสุมฤดูฝนนั้นมีกำลังแรงขึ้นด้วยนะครับ
แรงแบบนี้นะครับก็ทำให้ช่วงแรกที่
รสุมดังกล่าวพัดเข้ามาบริเวณเมืองไทยของเรา
ก็จะทำให้เกิดฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นนะครับ

หย่อมความกดอากาศต่ำที่มีโอกาสที่จะกลายเป็นพายุอีกหนึ่งลูกนะครับ
ทิศทางนั้นก็จะเคลื่อนที่คล้ายกับพายุลูกก่อนหน้านี้นะครับ

แล้วก็ข้ามจากบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิก
ยังบริเวณมหาสมุทรอินเดียนะครับ
ซึ่งช่วงเวลาที่จะต้องระวังเป็นพิเศษเกี่ยวกับสถานการณ์ฝนในจุดนี้ก็คือ
ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
ใครที่อยู่บริเวณนางกล่าวก็ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ